หมอแวร์ฮะหมอแวร์ขึ้นธรรมเนียบคุณพ่อลูกดกแน่นอน
คุณหมอแววมหาดีแวดาโอนะครับอดีตสส นราธิวาส
ปัจจุบันท่านห้าสิบเก้าแล้ว โพสต์อวดลูก ลูกคนที่ คนที่ยี่สิบห้าครับ คนที่ยี่สิบห้าน้องเพิ่งคลอดได้แค่สองวันเท่านั้นเองนะฮะ ค่ะ คนที่ยี่สิบห้า
ท่านออกมาเปิดใจบอกว่าความสุขของการมีลูกเด็กเก่งอย่างเดียวไม่พอนะ
ลูกต้องเป็นคนดีด้วย นี่คือคุณหมอแวร์หมอแวร์ครับนายแพทย์แวร์มาฮดีแวร์ดาโอ
อดีตสสจังหวัดนครขอไปฮะนราธิวาสนะครับโพสต์เฟซบุ๊กอวดลูกชาย
ลูกชายนะครับลูกคนที่ยี่สิบห้าของภรรยาคนที่สามขึ้นทำเนียบคุณพ่อลูกดกไปเลยนะฮะ
คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้ คือคุณหมอแวร์นะครับท่านนับถือศาสนาอิสลาม
คือมีภรรยาได้สี่คนนะฮะหมอแวร์บอกว่าท่านให้ความรักความยุติธรรมความอบอุ่นนะครับ
ช่วยเหลือดูแลเท่าเทียมกันหมดไม่ขาดตกบกพร่องตามหลักศาสนาท่านว่าแบบนั้น
มีลูกกับภรรยาคนแรกที่เสียชีวิตไปแล้วสามคน มีลูกกับภรรยาคนที่สองมีลูกด้วยกันสิบเอ็ดคน
ภรรยาคนที่สามมีลูกด้วยกันแปดคนและภรรยาคนที่สี่มีลูกสามคนครับ
ลูกทั้งหมดนะฮะรวมแล้วยี่สิบห้าคนเป็นลูกชายสิบสองเป็นลูกสาวสิบสาม
คนโตสุดเป็นผู้ชายครับอายุสามสิบสามปีแล้วส่วนคนเล็กสุดนะฮะ
คือคนล่าสุดเป็นผู้ชายเหมือนกันอายุสองวันเองนะฮะเพิ่งคลอดได้สองวัน
นอกจากนี้ยังมีลูกเขยลูกสะพ้ายเจ็ดคนหลานเจ็ดคนแล้วก็หลานใกล้คลอดอีกหนึ่งคน
หมอแวร์ถือว่าโอ้โหมีลูกที่มีมีคุณภาพ คือคุณหมอตั้งใจเลี้ยงลูกให้เป็นคนดี
มีคำพูดที่บอกกับนักข่าวบอกว่าถามถึงเคล็ดลับในการเลี้ยงลูก
ท่านบอกว่าหนึ่งเลยให้เป็นคนดีเพราะว่าถ้าลูกเป็นคนดีนะฮะเก่งกลางก็พัฒนาได้
แต่ถ้าลูกเป็นคนเก่งแต่ไม่เป็นคนดีความเก่งก็ไม่มีประโยชน์เอออันนี้
แนวคิดน่าสนใจ นะฮะแบบนี้จริงนะครับโอ้โห รู้ไหม ลูกท่านเรียนจบแพทย์
แล้วก็กำลังเรียนแพทย์รวมกันทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน โอ้โหนี่ เก่ง จริง ๆนะฮะ โอ้โห โห เลี้ยงยังไงเก่งจริงๆ
ส่วนเทคนิคของคุณพ่อลูกดกหลายคนถาม หมอแวร์บอกไม่ได้มียาโดปพิเศษอะไร
ก็ดูแลสุขภาพให้ดีไม่เครียดไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ออกกำลังกาย
พักผ่อนได้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วกินอะไรอะนี่ถามลึกเข้าไป
หมอแววบอกที่ชอบที่กินประจำเนี่ยนะ คือน้ำผึ้งกับข้าวยำนะฮะ
อาหารท้องถิ่นเอาฟังหมอแวร์เล่าหน่อยฮะ
ค่ะมียาโดปหรือยาดีอะไรไหม มีครับ ไม่มีนะฮะเอ่อผมแต่ว่าผมเป็นคนชอบ
กินอาหารในพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ซึ่งมันมี ครบห้าหมู่อยู่แล้ว
ยึดเป้ามีโหลสองโหลสามโหลไหมหรือไม่ ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ
ในในครั้งแรกที่มีภรรยาก็ไม่คิดจะมีสองนะครับ
ไม่เคยคิดนะแต่นั้นผมก็ได้คนที่มีคุณภาพค่ะ
และก็เป็นหุ้นส่วนทางชีวิตที่ดีมากนะครับ
แต่สิ่งสำคัญของการเลี้ยงดูลูกทั้ง ยี่สิบห้า คนคือต้องมีหุ้นส่วนชีวิตที่ดี
คือหมอแวร์เนี่ย ยกให้ภรรยาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของบ้าน
มทหนึ่งของบ้านดูแลนะครับนะฮะทุกคนนะครับ
แล้วก็ ครูเป็น ครู คน คนแรกของ ลูกด้วยก็ว่าได้ครับไม่สามารถจะคลำครับ โบบอกกับผม
เพราะว่าบ้านมีสมาชิกเนี่ยเหมือนเป็นโรงเรียนนะฮะก็ให้ภรรยาช่วยกันทำงานตรงนี้นะครับ
ส่วนหมอแวร์ก็ทำงานนอกบ้านหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ
คู่กับงานด้านสังคมแล้ว ตั้งเป้าจะมีภรรยาหรือลูกเพิ่มอีกหรือเปล่านะฮะ
หมอแวร์หัวเราะร่วนเลยนะครับบอกว่าถ้าร่างกายยังแข็งแรงอยู่
ยังเลี้ยงลูกได้อีกทั้งสมาชิกครอบครัวเห็นด้วยก็มีความฝันฮะ
คุณผู้ชมว่าหมอแววฝันว่าจะมีลูกสักกี่คนคุณพระราพร
ผมให้คุณทายตอนนี้เขามียี่สิบห้าแล้ว
ความฝันนี่คือภรรยาด้วยและลูกด้วย

โอ้ยี่สิบห้าน่าจะไปถึงสามสิบหรือเปล่าคะ
อยากมีลูกอีกเป็นสามสิบหกคนครับ
นะฮะอยาก เออ เอางั้นเลยเหรอคะ

ใช่ครับถ้าเขามีพลังมีแรงก็นะฮะ
เลี้ยงได้ก็สุดยอดครับเพราะลูกดีทุกคน

ข้าวยำน่าจะขายดีมากนะคะณจุดนี้